ส่วนเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีเหมือนกัน
คือที่จังหวัดชุมพรนะคะมีคุณยายวัย
ท่านผอมนอนป่วยติดเตียงอะนะคะ
ญาติบอกว่าถูกวิญญาณสุนัขอาฆาตเข้าสิง

คือก่อนหน้านี้คุณยายแกเคยเป็นหมอเป่าคาถาสุนัขกัด

บอกว่าจะไว้ชีวิตสุนัขหรือให้สุนัขตัวที่กัดตาย วิญญาณสุนัขก็เลยโกรธแค้นมาเข้าร่าง หมอปลาเคยไปทำพิธีให้นะคะเมื่อสี่เดือนก่อนอืม อ๋อ

ก็บอกว่าแหมน่าจะอายุสั้นอยู่ได้ไม่นานแต่ตอนนี้แกยังมีชีวิตอยู่นะคะ เดี๋ยวย้อนไปดูภาพตอนที่ได้เจอกับหมอปลานิดนึงค่ะ ครับ

หมอปลามือปราบสัมภเวษีเคลื่อนใส่อาเจียนน้ำมูกไหลนะคะ
ทันทีที่เห็นคุณยายสำรวนอายุแปดสิบ
ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านที่หลังสวนนะคะที่จังหวัดชุมพร
หมอปลาบอกว่าคือมีคนร้องขอความช่วยเหลือก็ลงพื้นที่ไปช่วยทันที
ลูกของคุณยายเล่าให้ฟังสมัยสาวคุณยายเคยเป็นหมอเป่าคาถาสุนัขกัด
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อโบราณนะคะ
พอถูกหมากัดชาวบ้านก็จะไปรักษากับหมอพื้นบ้าน
หมอพื้นบ้านจะเหยียบแผลที่ถูกหมากัดท่องคาถา
และให้คนที่โดนหมากัดเลือก เลือกให้หมอเป่าคาถาให้หมาตายไปเลย
หรือว่าจะไว้ชีวิตหมาก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของสุนัข
ที่คุณยายเคยทำพิธีแล้วมันตายลงอะไรอย่างนี้
แค้นยาย มาเข้าสิงเข้าร่างคุณยายคุณยายก็เลยป่วย
ญาติก็เลยให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้หน่อย
เอาสายสินพันรอบตัวยายใช้กริดแตะไว้ที่ศีรษะคุณยาย
แล้วก็ให้คนในครอบครัวสวดมนต์อย่างที่เห็นในภาพแผ่เมตตา
หมอปลาก็จุดทูปเป็นกรรมเลยไม่รู้กี่ดอกแล้วก็ปักลงดิน
คุณยายก็สงบลงอันนี้คือภาพตอนที่หมอปลาเคยไปช่วย
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปบ้านคุณยายสำรวนค่ะ
คุณยายก็นอนติดเตียงพร้อมนะคะ คือผิวหนังแห้งคล้ำแล้วอะค่ะ
คือผอมมากค่ะคุณผู้ชมยายไม่สามารถพูดคุยได้
จมูกก็ต้องใส่สายสำหรับอาหารเหลวอะนะคะแต่สายตาก็ยังลืมตาได้ค่ะ
ลูกชายคนเล็กของคุณยายค่ะนายคงศักดิ์อายุ
สิบเอ็ด บอกว่าคุณยายป่วยติดเตียงมาสี่ปีตอนป่วยใหม่ๆก็พาไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่นานกลับไปดูแลกันที่บ้านเถอะ
แต่จนถึงตอนนี้แกก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ญาติผีน้องเพื่อนบ้านก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันได้ตลอดเวลา
ก่อนหน้านี้ยายเป็นหมอแผนโบราณจริงปัดเป่าคนที่ถูกหมากัดจริง
ก็ พอล้มป่วยคิดว่าเป็นวิญญาณหมานั่นแหละมาเข้าสิง
หมอปลาก็มาทำพิธีให้หมอปลาเองยังเอ่ยปากเลยว่า
อยู่ได้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็คงจะเสียชีวิต
แต่หลังจากที่หมอปลาพูดวันนั้นมาจนถึงวันนี้สี่เดือนกว่าแล้วนะคะ
แกก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังรับอาหารเป็นของเหลวอะอาหารเหลวได้
ยังขับถ่ายได้อะไรแบบเนี้ย ลูกชายก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะดูแลแม่ต่อ
หมอปลาก็เลยตอบทีมข่าวของเรานะคะว่าทำไมคุณยายท่านถึงยังมีชีวิตอยู่
หมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้แช่งนะว่าจะให้แบบจะเสียชีวิตเร็วหรืออะไร
แต่ที่แกยังไม่เสียชีวิตก็เพราะว่ามันเป็นเวรกรรม
ก่อนหน้านี้ที่เคยไปปัดเป่าไปช่วยอะเหมือนกับว่าตอนที่คุณยายแกไปช่วยคนถูกหมากัดอะ
หมามันแค้นจริงนะเพราะว่ายายไปปัดเป่าคนที่ถูกหมากัดให้หมามันตายไปเลย
แล้ววันที่หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยที่คุณผู้ชมดูภาพไปตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
หมอปลาก็ไปทำพิธีให้บอกกล่าวครูบาอาจารย์ของยายที่แกไปร่ำเรียนวิชามา
แผ่เมตตาให้วิญญาณของสัตว์เดรัชฉานเพื่อคืนร่างของยายมาให้หน่อย
แต่ด้วยความแค้นความอาฆาตของวิญญาณสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น
ก็เลยทำให้คุณยายมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้แกไม่เสียชีวิต
แต่มีชีวิตอยู่แบบร่างกายแบบอ่อนแอมากอะค่ะ เคสนี้ มันเกิดความสลดทั้งๆที่ยายน่าจะตายนานแล้วแต่อยู่ด้วยเพราะ เวรกรรมอาฆาต
จากวิญญาณสรรพสัตว์ที่ยายไปทำเข้ามาด้วย ความจริงร่างเนี่ยมัน ไม่มีตัวยายเลย แต่มันเป็นวิญญาณของสัตว์และสัมภเวสี ที่เข้ามาอยู่ อาศัยร่างยาย ให้สังเกตเห็นไหมว่า เนื้อตัวเนี่ยแกเน่าเหมือนเหมือนมะขามเปียกศีรษะเนี่ย
ขอโทษนะครับ เหมือนหมาขี้เลื้อนข้างถนนเลย
นะไอ้เคสนี้เราอยากจะฝากบอกว่าบางครั้งที่เราคิดว่ามันคือบุญ
แต่ความจริงก่อนได้บุญเราแลกกับบาป
เท่ากับบุญครั้งนี้แทบไม่ได้บุญนะครับ